การนี้ที่จังหวัดตราดครับมอเตอร์ไซค์เป็นเหตุ

ออกไปทำธุระสามวันเอามาคืน

นี่ไปแอบเปลี่ยนอะไหล่ใช่ไหมทะเลาะกัน
สุดท้ายมีคนโดนแทงไส้ไหลเลยครับ

เป็นวินาทีที่ตำรวจนั้นเข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุครับ
เขาอยู่ในบ้านตอนแรกใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
ตำรวจก็บอกว่าอ้าวไม่ทำอะไรนะถอดเสื้อให้หมด
จะได้มั่นใจว่าไม่ได้มีอาวุธอะไรต่าง
เขาก็ค่อยถอดเสื้อครับแล้วก็มานั่ง
หลังจากนั้นตำรวจก็เข้าไปคุมตัวเขานะครับ
ตำรวจสพเขาสมิงครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่
คุมตัวคนก่อเหตุคือนายธวัชชัยอายุ ยี่สิบหก
คุมตัวได้เรียบร้อยปั๊บหลังจากนั้นไปดูของกลางครับ
อาวุธที่เขาใช้ก่อเหตุเป็นมีดพับ
มีดพับความยาวประมาณสิบห้าเซนเมื่อคลี่ออกมานะครับ
เล่มนี้แหละครับวางไว้อยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุไม่ได้มีท่าทีจะขัดขืนใดนะครับเขาก็ชี้

เล่มนี้ที่เขาใช้แทงน้าของเขาน้าคือนายวีรชัยอายุสี่สิบ
น้าเจ็บหนักเลยครับไส้ไหลทะลักออกมา
ขออภัยนะคุณผู้ชมคือต้องเล่าให้ฟัง
เพราะว่านี่เป็นเพราะความอารมณ์ร้อน

เจ้าหน้าที่นำตัวน้าส่งโรงพยาบาล
หลังจากประถมพยาบาลห้ามเลือด

ไปถึงปั๊บก็รีบส่งตัวเข้ารักษาโดยด่วน

น้าเนี่ยมาหาถึงบ้าน

ผมใช้มีดแทงไปที่หน้าท้องของน้า

น้าก็เห็นว่าเดินกลับบ้านได้นะ
ไม่รู้ว่าเขาอาการหนักขนาดนั้นนะเนี่ย
พอนักข่าวถามถึงปมเหตุนายธวัชชัย

ไม่พูดครับ ค่ะ น้าเขาทำอะไร
เขามาตีที่หน้าครับ ใช้ใช้วุฒิป่ะ เขาใช้วุฒิอะไรอะ ครับ เป็นเหมือนเหล็กมีดเลยผมว่าไม่ถนัด
สาเหตุที่เขามาทำร้ายเราเพราะอะไรครับ

เราบอกได้ไหม สาเหตุเราบอกได้ไหม
นักข่าวพยายามจะถามแต่ว่าเจ้าตัวไม่ตอบ
ไม่เป็นไร มีคนที่ตอบแทนครับ

จริงแล้วน้าหลานคู่นี้ตีกันมาก่อนหน้านี้นะครับ
แต่มีคนมาช่วยห้ามผู้หญิงคนนี้ครับ
คุณธิดาเป็นพี่สะพ้ายของคนเจ็บ
และมีศักดิ์เป็นป้าสะพ้ายคนก่อเหตุ
ริงแล้วเขามีอาชีพคือขายแมลงทอดตามตลาดนัด
ที่บ้านของเขายังมีรถเป็นรถพ่วงข้างอะครับ
ที่จะมีกระทงกระทะเอาไว้ขายแมลงทอด

นั่นน่ะเป็นรถที่เขาใช้ทำมาหากิน

นี่รถคันนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
รถเนี่ยเขาก็จอดอยู่ที่บ้านนั่นแหละส่วนเจ้าตัวนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันเกิดจากรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่ไม่ใช่คันนี้เป็นอีกคันนึง
มีมอเตอร์ไซค์อีกคัน ก่อนหน้านั้นจอดอยู่ที่บ้านของวีรชัยนั่นแหละ
คันนี้ครับจอดอยู่ที่หน้าบ้านคนเจ็บประมาณ สามสี่ วันก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ
ป้าธิดาเล่าให้ฟัง แล้วคนก่อเหตุน่ะธวัชชัยเขามายืมรถคันนี้ไปใช้
ยืมไปใช้ประมาณสามวันแล้วก็เอามอเตอร์ไซคันนี้มาคืนสีดำคันนี้ครับ
พอเอามาคืนปั๊บเจ้าของรถก็คือคนเจ็บนายวีรชัย เขาบอกรถไม่เหมือนเดิม
เหมือนรถถูกเปลี่ยนอะไหล่หรือเปล่า หลังจากนั้นไปถามไปถามหลานเอ้ยเอารถไปทำอะไรอะ
ทำไมรถไม่เหมือนเดิมแล้วทะเลาะกันพอทะเลาะกันรอบนั้นเนี่ย
ป้าเป็นคนเข้าไปช่วยห้ามนะห้ามน้ากับหลานไม่ให้ตีกัน
แล้วป้าก็เสนอว่าเอาอย่างนี้เอารถไปซ่อมไปไปเปลี่ยนอะไหล่
ทำให้มันเหมือนเดิมไปมันเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายให้เป็นคนกลาง
ปรากฏว่าทั้งคู่กลับมาทะเลาะกันอีกครั้งแล้วรอบนี้รุนแรงมากครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับบอกว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติ
ผัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วเคยติดคุกมาแล้วหลายครั้ง
เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุทะเลาะกับน้าเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่ยืมไป
แล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น
ขณะที่ตำรวจสพเขาสมิงครับคุมตัวคนก่อเหตุไปโรงพัก
รอสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ